ผู้โซดาจำได้ไหม ที่นักข่าวเอามาให้บางคนกินและบางคนไม่กล้ากิน
วันนั้นพลาดจริง เออแล้วมันสีมันไม่ค่อยน่าดื่มตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่ firm ไง
ใช่แต่ ใช่ค่ะคือพลุโซดาที่ห้วยกระเจ้าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ยังไม่ได้กรองยังไม่ได้กรอง
ที่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วนะมีแร่ธาตุเทียบเท่าน้ำแร่ที่เขาขายแพงของระดับโลกคุณผู้ชม
ตอนนี้บรรยากาศที่ห้วยกระเจ้าคึกคักเป็นพิเศษนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
ก็ลงไปเที่ยวถ่ายภาพบ้างเซลฟี่บ้างส่วนเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะบรรจุขวดนะ
สำหรับผู้โซดาตรงนี้เนี่ยเอามาดูแต่ยังไม่ให้เจ้าหน้าที่แล้วก็นักท่องเที่ยวดื่มกินนะคะ
บรรยากาศบริเวณบ่อบาดาลแหล่งน้ำแร่โซดาในพื้นที่ตำบลแล้วก็อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีจะบอกว่า
คักมากค่ะคุณดูสิพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มีอาชีพกันนะคะ
คือนักท่องเที่ยวแวะไปชมผู้โซดาแล้วก็การขุดเจาะบาดานกันอย่างคึกคัก
เจ้าหน้าที่ตอนนี้เริ่มทดลองนำน้ำแร่โซดามาบรรจุลงขวดแต่ยังไม่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลองดื่มนะคะ
คุณธนงศักดิ์ล้อชูสกุลผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่านบอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งขุดเจาะบ่อบาดาลเพิ่มอีกสามบ่อซึ่งจุดที่กำลังเจาะสำรวจเบื้องต้น
เป็นรอยแยกร่องน้ำเดียวกันกับน้ำผู้โซดาที่เจอก่อนหน้านี้ส่วนชุดกรองน้ำที่ทาง
คุณศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลสั่งให้มาติดตั้งนั้นนะคะ
คุณธนงศักดิ์เนี่ยท่านผอบอกว่าคาดว่าจะสามารถดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย
คือภายในสัปดาห์หน้าแต่พอธนงศักดิ์ท่านก็กังวลบางเรื่องนะ
สองเรื่องหลักเลยที่กังวลก็คือเรื่องของปัญหาขยะแล้วก็อุบัติเหตุ
ถามว่าเพราะอะไรอะคุณดูสิรอบบ่อบาดานโอ้ร้านค้าเพิ่มมากขึ้น
รถจอดเต็ม รถจอดเรียงรายเต็มแบบนี้ถูกก๊อฟนะทั้งสองฝั่งถนนเลย
ก็เลยอยากฝากนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็นักท่องเที่ยว
หนึ่ง ให้ร่วมกันรักษาความสะอาด สอง ช่วยกันระมัดระวัง
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับขั้นตอนการผลิตน้ำแร่โซดาห้วยกระเจ้านะคะก็คือจะมีวิธีการนำน้ำดิบจากบ่อน้ำบาดาลเนี่ย
เข้ามาเก็บในถังน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตร จากนั้นก็จะนำเข้าสู่ถังกลอง
เป็นถังกลองสารส่วนเกินอย่างสนิมอย่างแมงกานีสอย่างคาร์บอน
แล้วก็จะเอาน้ำเข้าไปในถัง โอ อาร์ ขออภัย อาร์ โอ
สุดท้ายก็จะเข้าสู่กระบวนการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็กำจัดแบคทีเรีย
ก่อนจะนำน้ำแร่โซดาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ดื่มกินต่อไป
นี่เขาทำฉลากเหมือนกับน้ำแร่หลายยี่ห้อเลยนะ
คงเป็นแบบอะ นี่นี่ เออสวยนะ
อันนี้เหมือนยี่ห้อหนึ่ง ดูแพง ดูแพงอะดูแพง
ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะฮะส่งมาให้เราสามคนได้ทดลองดื่มด้วย
ฝากบอกใครคะฝากบอกพอธนงศักดิ์เหรอ?
ใช่ครับ พูดไปลอย
คราวนี้ดื่มแล้วไม่อิดออดแล้ว